มาถึงเรื่องของการกระทำอนาจารย์ลูกศิษย์นะครับ

ครูสั่งให้อมอวัยวะเพศให้จนครูสำเร็จความไคร่

ขณะที่มีการเรียนการสอนด้วยนะครับ
เรื่องนี้นายกระจ่างโสบุตรอายุ สี่สิบหก ปี
กรรมการสถานศึกษาฝ่ายผู้ปกครองนักเรียน
โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
พานางดาวนามสมมุติอายุสี่สิบปี
แล้วก็เด็กนักเรียนชายชั้นปสองวัยแปดขวบ
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพอ่าวนาง
ดำเนินคดีกับครูประจำชั้น
หลังจากลูกชายของเธอถูกกระทำอนาจารย์ในชั้นเรียน
ด้วยการที่ครูให้เด็กมาบีบนวดให้

และให้เด็กใช้ปากสำเร็จความไคร้ให้ครู
โต๊ะทำงานของครูในห้องเรียนนะครับ
ทีนี้คำถามก็คือว่าอ้าวแล้วเด็กนักเรียนคนอื่นมันไม่เห็นเหรอ
คุณผู้ชมต้องนึกลักษณะของโต๊ะคุณครู

แล้วครูก็ให้เด็กเข้าไปอยู่ใต้โต๊ะ
มันมีอะไรกำบังอยู่มันไม่ใช่โต๊ะโปร่ง

แล้วก็ใช้ปากสำเร็จความไข้ให้ครู
ซึ่งโต๊ะครูก็จะอยู่ในมุมที่เด็กคนอื่นก็มองไม่ค่อยเห็นด้วย
โดยส่วนใหญ่ครูจะเรียกไปกระทำอนาจารย์ในช่วงทำการเรียนการสอนเลยนะ
แต่เด็กบางรายก็ถูกกระทำระหว่างที่เรียนพิเศษที่บ้านพักครูครับ

นายกระจ่างได้สอบถามจากพ่อแม่ของเด็กนักเรียนหลายคน
ก็เพราะว่ามีเด็กถูกกระทำอนาจารย์ในลักษณะแบบนี้
ในช่วงปี หกสิบ ถึงปี หกสิบเอ็ด จำนวน แปด คน
เป็นเด็กนักเรียนชายที่เรียนอยู่ในระดับชั้นปสองและปสามโรงเรียนเดียวกันนี่แหละครับ
ดูสิเด็กตัวนิดเดียวคุณ
เด็กบางคนถูกกระทำมากกว่า ยี่สิบ ครั้งนะครับ
คุณผู้ชมฟังเสียงของกรรมการสถานศึกษาที่เอามาเอาข้อมูลมาให้กับตำรวจนะครับ
ทีนี้เด็กแต่ละคนที่โดนกระทำเนี่ยครับ
มีบางเด็กที่โดนกระทำเฉพาะในห้องเรียน
มีบางเด็กโดนทั้งในห้องเรียนและก็ที่บ้านเช่า
ลักษณะคือ ถ้าเป็นโรงเรียนเนี่ย
โต๊ะของครูนะครับมันจะมีที่กั้นอยู่นะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้านหน้าของคุณครูเนี่ยเราจะไม่เห็นเด็กเลย
แต่ถ้าจะเห็นว่าเด็กอยู่ข้างล่างก็ต้องมาอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังคุณครูเพราะว่าจะมีที่กั้นอยู่
ทีนี้ครูก็จะเรียกเด็กมานั่งตรงหว่างขาเนี่ยครับ
ก็จะให้เด็กบีบคือบีบนวดมา
แล้วก็จะให้เด็กคือเอามือเด็กอะ
เพราะว่าผมจะถามเด็กทุกครั้งว่าเวลาครูให้ทำเนี่ยคือในผ้าหรือนอกผ้า
เด็กก็จะบอกว่าคือในผ้าทุกครั้ง
คุณผู้ชมคิดดูทำกับเด็กแบบนี้ได้นะครับ
ซึ่งกรรมการสถานศึกษาฝ่ายผู้ปกครองนักเรียน

เคยร้องเรียนไปยังผู้มนวยการโรงเรียนแล้ว
เพื่อให้ดำเนินการเอาผิดกับครูคนดังกล่าว

และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
มีผู้ปกครองของเด็กอายุเก้าขวบ
ซึ่งเรียนอยู่ชั้นปสามได้ไปแจ้งความไว้แล้วหนึ่งคนครับ
ด้านของนางดาวแม่ของเด็กชายวัยแปดขวบ
นักเรียนชั้นปสองที่เข้าแจ้งความล่าสุด
บอกว่าเพิ่งทราบเรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกชาย
ลูกชายมาเล่าให้ฟังว่าถูกครูให้ทำแบบนั้นจริง
เป็นครูผู้ช่วยสอนวิชาคณิตศาสตร์
เพิ่งสอนประจำชั้นปสองได้ประมาณหนึ่งปีเศษ
ครูให้ทำแบบนี้มาแล้วสี่ครั้ง
บางครั้งให้เงินสิบบาท
แล้วก็ขู่ห้ามบอกเรื่องนี้กับใครนะครับ

ลูกชายเรียนอยู่ปหนึ่งได้ที่สามที่สี่ของห้อง
พอขึ้นปสองเกรดตกลงไปไปเค้นดูเนี่ย
ถึงรู้ว่าลูกเจอแบบนี้ฟังเสียงหน่อยค่ะ
ครูสั่งว่าห้ามไปบอกพ่อแม่แล้วก็ห้ามไปพูดกับใครอะค่ะ แล้ว แล้ว ในส่วนของ น้องเนี่ยปกติน้องเป็นคนเรียน

แต่พอมาช่วงหลังเนี่ยน้องเรียนไม่รู้เรื่องเลย
คุณแม่ทราบเรื่องนี้ได้ยังไง
กรรมการโรงเรียนนะคะ แล้วก็ขึ้น

คือครูถือว่าเป็นพ่อแม่คนที่สองเลยนะ
ที่จะคอยดูแลบุตรหลานให้กับพ่อแม่จริงนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกชวลิตเพชรศรีเปีย
ภูมิกับการสพอ่าวนางเปิดเผยว่าคดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่ละเอียดอ่อน
จากผู้เสียหายเป็นเด็กชายอายุ แปดถึงเก้า ขวบ
กำชับให้พนักงานสอบสวนทำสำนวนคดีให้รอบครอบ
โดยหลังจากนี้จะพาผู้เสียหายไปสอบปากคำต่อเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพและอายการ
ซึ่งจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
เบื้องต้นจากข้อมูลที่ผู้ปกครองแจ้งความไว้
พบว่าเข้าข่ายผิดกระทำอนาจารย์เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
ส่วนจะมีข้อหาอื่นเพิ่มเติมอีกหรือไม่

ตอนนี้ก็คงต้องมีการพูดคุยกับทางผู้มนวยการโรงเรียน